ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะพาไปติดตามความสัมพันธ์ของนางเอกสาววิววรรณรส
และชายกลางแห่งบ้านฉัดบริรักษ์สำหรับหนุ่มหน่องธนานะคะที่ออกมายืนยันว่า
ตอนนี้ยังไม่ใช้คำว่าแฟน ใช่แต่ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่สนิทที่สุดเลยนะคะ
พร้อมกันนี้ค่ะสาววิวก็ได้อัปเดตว่าไม่หวั่นเรื่องกระแสคลื่นลูกใหม่ที่จะเข้ามาปาดหน้างานเธอค่ะ
แม้หลายคนจะรับรู้ว่านักแสดงหนุ่มหน่องธนาและวิววรรณรสจะกุ๊กกิ๊กกัน
แต่เมื่อจ่อไมค์ถามทีไรทั้งสองก็ยังไม่ยอมเปิดปากยกสถานะแฟนให้กันสักที
ล่าสุดฝ่ายหญิงออกมาย้ำอีกครั้งว่ายังไม่พร้อมใช้สถานะนี้
แต่อย่างไรแล้วหน่องก็ถือว่าเป็นคนที่สนิทที่สุด และหากมีงานคู่ติดต่อมา เธอก็ยินดีรับ
พร้อมชี้แจงว่ายังไม่ได้เจอครอบครัวอีกฝ่ายอย่างจริงจังแต่มีบ้างที่พบปะตามงาน

ให้ไฟเขียวกับเรื่องหัวใจครั้งนี้
โดยบอกว่าผู้ใหญ่ยกให้เป็นเรื่องของคนสองคนค่ะ
เรื่อยค่ะ

ก็ถ้ามีติดต่อมาก็รับได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ก็มีติดต่อมาแต่ว่าคิวมันไม่ตรงกัน
ก็คุยคุยไปอย่างเงี้ยก็สนิทค่ะ สนิท ใช่ค่ะบ้างค่ะตามงานถ้าเจอคุณแม่ก็ทักทายแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอเลยค่ะคือคุณแม่ไม่ได้ สนิทที่สุดแล้วตอนนี้ ของ

ก็เหมือนแม่รู้สึกว่าเป็นเพื่อนลูกทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็จะดูคือถ้าไม่ดีต่างหากที่จะแบบสกรีนออกไป
อกจากนี้นักแสดงสาวยังอัปเดตเรื่องงานว่า
ตอนนี้มีทั้งงานละครและภาพยนตร์เข้ามาเรื่อย
ซึ่งทำให้มีโอกาสออกงานอีเวนต์เยอะขึ้น
พร้อมชี้แจงถึงเหตุผลที่ห่างหายจากหน้าจอนาน
ว่าเป็นเพราะก่อนหน้านี้ต้องเร่งถ่ายทำหลายเรื่อง
โดยเจ้าตัวก็ไม่หวั่นกระแสดาราคลื่นลูกใหม่แย่งงานค่ะ
หายไปถ่ายถ่ายมาให้ดูกันนะคะ
แต่ว่าละครก็จะได้ดูกันน่าจะปลายปีนี้แล้วค่ะ
ไล่ๆออกมาที่ปิดกล้องไปแล้วค่ะ

ก็มีบ้างค่ะ คือมีมีบ้างเรื่อยๆ
แต่ว่าเราไม่ได้แบบเจ้าแม่อีเวนต์อยู่แล้ว
รักขึ้นลูกใหม่เดี๋ยวนี้ก็เยอะขึ้นพี่วิว หวั่นๆบ้างไหมเอ่ยกับกระแสเราเองอะไรใช่แล้ว
มันก็เป็นไปตามชีวิตตามอายุค่ะ
เราก็มีงานอยู่ปกติก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร

ไม่หรอกแต่ละคนก็มีทางของตัวเองค่ะ